ตั้งแต่เที่ยงที่ปิดถนนคนก็เริ่มทยอยไปเล่นน้ำ
คุณสองคนได้ไปมาหรือเปล่า ไม่ได้ไปใช่ไหม ไม่ได้ไปครับ
ไหนเยอะกว่ากัน ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะ
ว่าปีที่แล้วคนมาเล่นเยอะกว่า
แล้วก็ทำให้ยอดขายปืนฉีดน้ำปีนี้เนี่ยนะคะลดลงร้อยละ สี่สิบ ค่ะ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ประชาชนหลั่งไหลมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนสีลมวันสุดท้ายกันอย่างคึกคักค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเที่ยงยิ่งช่วงบ่ายคนยิ่งแน่นมากขึ้น
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าแน่นเบียดเสียดเหมือนปีก่อนๆ
และแม้ว่าปีนี้จะงดดนตรีไม่มีแอลกอฮอล์จำหน่าย
แต่ทุกคนที่มาเล่นน้ำที่นี่ก็บอกว่าบรรยากาศก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
ขณะที่หลายคนบอกว่าอยากให้ขยายเวลาเล่นน้ำสงกรานต์
จาก ยี่สิบ นาฬิกาเป็น ยี่สิบสอง นาฬิกาเหมือนปีที่ผ่านมา
อยากให้เปิดถึงเที่ยงคืนก็ได้ค่ะ
ถ้าใครอยากอยู่ต่อก็สนุกสนุกมาก สามสี่
ทุ่มกำลังดีค่ะ
ไม่มันมันสองทุ่มมันก็เร็วไปอะพี่
หนูก็ไม่มีที่อื่นที่ไปต่ออย่างนี้

แต่ละคนจะมาพร้อมอุปกรณ์ครบมือ
แต่หลายคนก็มามือเปล่าแล้วมาหาซื้อเอาที่หน้างานแบบนี้ค่ะ
สนุนราคาก็เริ่มตั้งแต่ สองร้อย บาทไปจนถึง ห้าร้อย บาท
ขณะที่ผู้ประกอบการบอกว่า
ปีนี้ยอดขายลดลงประมาณร้อยละสี่สิบ
เนื่องจากกำลังซื้อของประชาชนลดลง
และอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะคนมาเล่นน้ำสงกราน

ที่จอดเรียงรายด้านหน้าบอกว่า
เพิ่งรับลูกค้าได้รอบเดียวแม้ว่าราคาให้บริการจะเท่ากับเวลาปกติ
เช่นจากศรีลมไปสยามคิด หกสิบ บาทต่อเที่ยว
สาเหตุอาจเป็นเพราะคนไปเล่นน้ำที่อื่นเช่น อาร์ ซี เอ มากกว่าสีลม
เนื่องจากที่นี่ไม่มีดนตรีและเลิกเร็วกว่าทุกปี
จึงทำให้บรรยากาศปีนี้คึกคักน้อยกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน